คุณผู้ชมพาไปดูหลายพื้นที่หลายจังหวัดกันบ้าง

ไปดูที่ตำบลชัยราชอำเภอบางสะพานน้อย

เขาพร้อมใจกันสวมเครื่องแบบนักเรียน

ก็อยากจะเป็นแบบว่าเด็กนักเรียนย้อนวัย

ว่าได้บรรยากาศมากก็สร้างสีสันและรอยยิ้มมากเลย
เด็กในพื้นที่ทั้งผู้ปกครองด้วยเนี่ยร่วมกิจกรรมกันกว่า หนึ่งพัน คนเลยนะคะ
แถมเขายังมีการประกวดร้องเพลงประสานเสียงเพลงพระราชนิพล

สิคะเด็กนักเรียนเต็มไปหมด เขินนะ

แต่เด็กเขาไม่แต่งชุดนักเรียนกันนะ
ดูเรื่องของการแข่งเต้นมั่งนะคะ
เป็นกิจกรรมที่สร้างเสียงหัวเราะและสีสันมากที่สุด

งานกิจกรรมวันเด็กนี้จัดขึ้นบริเวณสวนนกชัยนาท

ส่วนนกชัยนาธเขาเปิดให้ผู้ปกครองนำบุตรหลานเข้าร่วมงานฟรี

ใครเต้นได้สนุกสุดเวียงโดนใจคนดู
และคณะกรรมการได้เงินรางวัลไปครองค่ะ
ในภาพนี้ก็จะเห็นนี่นะมีทั้งเด็กหญิงเด็กชาย

เต้นจนคณะกรรมการไม่อยากจะปิดเพลง
เขาบอกว่า จากที่จะตัดสินตอนนี้เพลินแทน
ใช่เขาบอกลีลาเหมือนกับงานแห่นาคเลย
กรรมการต้องโดดลงไปเต้นด้วยนะคะ
ก็สนุกทั้งคนจัดงานทั้งเด็กเลยทีเดียวค่ะ

นี่เขาก็จะเป็นสายกำลังจะบอกว่า
เป็นสายประกวดตอบปัญหาเอานี่ย่อมาเลย
คือเขามีประกวดตอบปัญหาจับรางวัลแจกอาหาร

มีขึ้นรถกระเช้านะคะเป็นรถดับเพลิงคันละเจ็ดสิบล้านบาท

แค่บอกราคาเฉยว่าคันนี้มันเจ็ดสิบล้านบาท

แล้วก็มีขี่จักรยานยนต์เด็กเล่นด้วย
แล้วก็มีการแจกทานตะวันค่ะ
เอาให้ไปปลูกครอบครัวละหนึ่งต้น
ส่วนที่สวนศรีเมืองระยองกองพันธหารราบที่เจ็ดนาวิกโยธินนะคะ
ก็มีการนำเอาอาวุธยุทธโปรกรณ์แล้วก็ปืนต่อสู้อากาศยาน
มาให้เด็กได้จับได้ชมกัน
แล้วก็มีการแจกของด้วยแต่ไม่ได้แจกปืนนะจ๊ะ

ส่วนที่ท่าเรือจุกเสม็ดบ้างค่ะ
ที่การท่าเรือฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เป็นท่าจอดเรือหลวงจักรีนฤเบศหลวงซิมิลัน
แล้วก็เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชนะคะก็เปิดโอกาสให้เด็ก
ขึ้นเรือรบกันเลยล่ะค่ะได้เข้าไปดูอย่างใกล้ชิด
และยังมีเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือไทยนะคะ
บรรยากาศคึกคักทีเดียวมีเยาวชนและเด็กนับหมื่นคน
หลั่งไหลเดินทางมาเที่ยวชมกันอย่างไม่ขาดสาย

กว่าจะเข้างานไปได้แต่ก็คุ้มนะ

ไปดูที่จังหวัดอ่างทองกันหน่อยค่ะ
บริเวณสำนักงานเทศบาลตำบลชัยโย

ข้าราชการพนักงานแล้วก็ประชาชนเนี่ย
แห่กันพาบุตรหลานมาร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนเลย
ในงานเนี่ยแจกของล้วนเลยค่ะ

แจกให้กับเด็กกว่าสองร้อยคัน
แต่ที่ฮือฮาที่สุดคืออะไรรู้ไหมพี่ปอ ค่ะ
เขาจัดเลี้ยงโต๊ะจีนให้กับเด็กและผู้ปกครอง
มาร่วมงานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โต๊ะ

เอาให้อิ่มทั้งพุงอิ่มทั้งใจกันไปเลย

ก็เอาอาวุธยุทธโปรกรณ์ยานพาหนะ
รวมถึงสอนวิธีการดำรงชีพในป่าอย่างง่าย
มาให้กับเด็กที่สนใจอยากจะเรียนรู้ด้วย

นี่ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
บรรยากาศงานวันเด็กแห่งชาติหลายพื้นที่เลยคึกคักมาก

ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
นอกจากจะมีกิจกรรมให้เด็กเล่นเกมชิงของรางวัลมากมายแล้ว
ไฮไลท์งานนี้มีการจัดแข่งขันเด็กคลาน
นี่เด็กจริงนะต้องยังอยู่ในวัยคลานนะคะ
สร้างสีสันให้กับกิจกรรมวันเด็ก
ครั้งนี้ก็มีผู้ปกครองนะคะ
ที่ส่งน้องหนูอายุแปดถึงสิบเดือนเองอะ
ลงแข่งขันกันทั้งหมด ยี่สิบ คน
ท่ามกลางญาติพี่น้องส่งเสียงเชียร์กันกึกกล้องเลยนะคะ

เด็กคนไหนคลานถึงเส้นชัยได้ในเวลาน้อยที่สุด

และมอบตุ๊กตาให้กับเด็กทุกคนด้วย
ผู้ที่ชนะเลิศอันดับหนึ่งเป็นหนูน้อยวัยแปดเดือน
ทำเวลาได้เพียงแค่หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีกับอีกสิบสามวินาทีเท่านั้นเอง

อื้อหือ

ใช่มันลุ้นมากนะคะเวลาเนี่ยเชียร์เด็กคลานอะ
พี่ปอเคยพาลูกไปแข่งอะไรไม่เคย

คือกว่าน้องเขาจะเข้าไงบางทีก็เลี้ยวกลับ

ที่นั่งพักก็มีเนอะ
คุณผู้ชมปิดท้ายกันที่อุตรดิษฐ์ค่ะ
นายธนากรอึ้งจิตภัยศาลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์
พร้อมกับคณะผู้บริหารร่วมดื่มนม

ร่วมดื่มนมกับเด็กจากทั้งเก้าอำเภอ

กินนมมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายและความสูง

นี่คือปีนขึ้นไปเล่นสไลเดอร์เป่าลม กับ เด็ก อายุ เท่าไหร่คะรวม

กินร้อยไม่พูดเกินสองร้อยด้วยเอ้า

คือเด็กเห็นเด็กเขาก็หัวเราะแล้วเขาก็ยิ้มนะ
ผู้ปกครองเองก็ขำขันกันสนุกสนาน

ของขวัญของรางวัลให้กับเด็กด้วย

ของรางวัลเอาไว้แจกกว่าหนึ่งหมื่นชิ้นเลยนะคะ
ยังมีบริการอาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดทั้งงานเลย
นี่แหละวันแห่งความสุขของเด็กต้องยกให้เขานะคะ

โตมาแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยภาระมันเยอะเหลือเกิน